เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารตะวันแดงศาสตร์แสนเดือนย่านสุขสวัสดิ์นะครับ

มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บหนึ่งคนต้องใช้รถดับเพลิงถึงสิบคัน
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนำร่างของผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่
ภายในร้านอาหารตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนนะครับ
ย่านสุขสวัสดิ์ออกมาเพื่อทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงครับ
หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารดังกล่าวซึ่งเป็นอาคารสองชั้น
โดยต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นล่างของร้านอาหารดังกล่าว
จนทำให้นายเกียรติศักดิ์แสนจิตธรรมแล้วก็นายวุฒิชัยตุมชาติเสียชีวิตจากการสำลักควันครับ
ขณะที่นายสุธิชัยแป้นสุวรรณอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเสกกระจกหล่นใส่มือซ้ายขณะปฏิบัติหน้าที่
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมใช้รถดับเพลิงกว่าสิบคันในการฉีดน้ำสกัดกั้น
และควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปติดอาคารใกล้เคียงครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าบริเวณชั้นล่างของร้านอาหารตะวันแดงนั้น
ได้รับความเสียหายหมดทั้งชั้นนะครับ
ขณะที่อาคารของโรงภาพยนตร์ได้รับความเสียหายประมาณสองร้อยตารางวา
โดยเฉพาะภายในห้องฟิสเน็ตครับ
เบื้องต้นตำรวจนครบานราชบุรณะนั้นอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยาน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่อุปกรณ์ไฟฟ้าบริเวณใต้ฝ้าเพดานชั้นล่างนั้น
อาจจะเสียหายหรือว่าชำรุดนะครับของร้านอาหารตะวันแดงศาสตร์แสนเดือนครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นได้ทำการเข้าไปตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ส่วนโครงสร้างของอาคารนั้นต้องรอทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเข้ามาตรวจสอบความพร้อม
มีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามใช้อาคารเนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชนครับ